เรื่องราวของการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงที่หน้าฝนแล้วก็น้ำเยอะแบบนี้ยังมีให้ติดตามกันนะ
เนี่ยนะใช่ค่ะชาวอำเภอวังมนต์อำเภอวังชาวบ้านวังมนต์อำเภอวังเหนือนะคะ
ในจังหวัดลำปางเขาก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
หลังจากในพื้นที่เกิดฝนตกหนัก
บนเขาเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวง
ก็เลยทำให้น้ำป่าไหล ออกมาซัดพา
เอาพวกเศษหินดินทรายบนภูเขาลงมาตามแม่น้ำวัง
ก็เลยทำให้ชาวบ้านนำเครื่องมือไปขุดร่อนหาเกร็ดทองคำ
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีเกล็ดทองคำถูกซัดลงมา
พร้อมกับเศษหินดินทรายด้วย

และจากการสอบถามชาวบ้านก็บอกว่า
บนภูเขามีแร่ทองคำตามธรรมชาติปะปนอยู่
ถึงแม้ว่าระดับน้ำบางจุดจะไหลเชี่ยวกรากนะคะ
แต่ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
วันละเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
ซึ่งก็แล้วแต่แหละว่าใครจะโชคดีตาดีได้นั่นเองนะคะ
จากการสอบถามผู้นำชุมชนก็เลยทราบว่า
ไม่อนุญาตให้คนที่อยู่นอกพื้นที่เข้าไปขุดนะคะ
เข้าไปขุดร่อนหาเกร็ดทองคำ
เพราะเกรงว่าจะสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในหลายด้านนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณตลิ่งที่สองฝั่งแม่น้ำวัง
อาจจะซุดตัวลงมาถ้าเกิดว่ามีคนเยอะขึ้นมีคนเพิ่มมากขึ้น
และนักธรณีวิทยาเขาก็บอกว่า
ทองคำที่นี่ในสมัยก่อนมีความบริสุทธิ์มากนะ
มากกว่าร้อยละเก้าสิบแปดเลยนะคะ
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ในช่วงที่น้ำป่าไหลหลากพัดพาเอาสิ่งต่างลงมาแบบนี้